วันนี้จะพาไปรู้จักกับร้านยำแหนมสุดอร่อยซึ่งเป็นร้านยำแหนมแบบรถเข็นนะครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าขายมานานมากกว่าสิบปีแล้ว โอ้โหรสชาติยอดเยี่ยมหิวใช่ไหมอยากกิน หิวเลยตอนนี้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปขายอยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับคุณผู้ชมครับอยู่แถวย่านพระรามเก้า
จากผู้หญิงต่างจังหวัดคนหนึ่งนะคะ ที่เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อหางานทำ
และยึดอาชีพนี้มากว่า สิบห้า ปีแล้ว วันนี้เรามาตามติดอาชีพนี้กันค่ะ
บรรจงแสนคนึงหรือที่ลูกค้ารู้จักในชื่อน้าแหนมชาวจังหวัดสุรินทร์ที่เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อหางานทำเลี้ยงครอบครัว
จนมายึดอาชีพขายยำแหนมที่ตลาดว่องวานิช
และตลาดข้างทางรถไฟย่านพระรามเก้า
ระหว่างทางที่เข็นก็จะมีลูกค้าแวะซื้อตลอดเส้นทาง
แม้ก่อนหน้านี้จะไม่เคยรู้วิธีการยำแหนม
แต่บรรจงก็ตั้งใจฝึกฝนจากน้าที่สอนและให้สูตรมา
จนถึงตอนนี้มีลูกค้าติดใจในรสชาติ
จนกลายเป็นลูกค้าขาประจำมาร่วม สิบห้า ปี ทุกวันบรรจงจะตื่นตั้งแต่เช้าตรู่
เพื่อไปซื้อผักและวัตถุดิบ จากนั้นก็กลับมาเตรียมของข้าวทอด
หนังหมู และพวกเครื่องเคียงจัดใส่รถเข็น ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง
เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาของทุกวันบรรจงก็จะเข็นรถเข็นคู่ใจไปขายที่ตลาด
ลับที่มัดใจลูกค้าคือวัตถุดิบที่ใช้จะทำเองทั้งหมด
ตั้งแต่ขั้นตอนการคั่วพริกถั่วเพราะหากซื้อแบบสำเร็จรูปมา
ลูกค้าจะบอกว่ามีกลิ่นและไม่ชอบกินค่ะ สูตรเด็ดอยู่ที่ข้าวทอดค่ะ
ข้าวทอดนี่คือมันมันจะอยู่ที่รสมือการปรุงของของแต่ละร้านนะคะแต่ละแต่ละคน
ว่าใครจะปรุงได้เข้มข้นกว่ากัน มันจะอยู่ที่ที่ข้าวทอดเนี่ยค่ะ
ว่ามันจะจะอร่อยหรือไม่อร่อย ถ้าเป็นของที่ซื้อมามันจะมีกลิ่นหืน
ก็เลยตัดสินใจว่าเออเราซื้อของสดๆมาทำเองดีกว่า
พริกก็จะตำเองถั่วก็จะทอดเอง
เพราะตรงนี้ด้วยแหละที่ลูกค้าติด
บรรจงบอกว่าข้าวทอดควรใช้ข้าวเก่าอย่างดี
ไม่ควรใช้ข้าวหอมมะลิหุง
เพราะจะทำให้ข้าวแฉะปั้นไม่เป็นก้อน
และเมื่อปั้นข้าวควรใช้ข้าวสุกที่อุ่นค่อนข้างร้อน
เพื่อให้ข้าวที่ปั้นออกมาเหนียวและไม่แตก
หากใช้ข้าวสุกที่เย็นจะทำให้ร่วนแตกง่าย ทอดยากและไม่อร่อยค่ะ
มากว่า สิบห้า ปีจากเดิมที่ต้องซื้อหนังหมูวันละ สอง กิโลกรัม
ปัจจุบันต้องซื้อวันละ เจ็ด กิโลกรัม เพื่อให้เพียงพอกับลูกค้า
จากเดิมที่ไม่มีคนรู้จัก แต่ตอนนี้เวลาเข็นรถไปที่ตลาด
จะมีลูกค้าขาประจำสั่งซื้อทุกวัน
ก่อนหน้านี้แม้เคยท้อบ้างเพราะลูกค้ามีน้อย
แต่ตอนนี้อาชีพนี้ทำให้ตัวเองสามารถหาเลี้ยงครอบครัว
จนส่งเสียลูกเรียนสองคน
และสำเร็จการศึกษาไปแล้วหนึ่งคนค่ะ

คนที่สองก็กำลังจะเข้ามหกปีนี้
ถ้าไม่มาขายตรงนี้ก็จะไม่มีเงินส่งลูกเรียนนะคะ
ก็คิดว่าจะทำนาอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้ว

ต่อไปหากลูกเรียนจบทั้งสองคน
แต่บรรจงก็ยืนยันว่ายังไงก็จะไม่เลิกทำอาชีพนี้

เพราะรักและผูกพันกับอาชีพขายยำแหนมมากว่า สิบห้า ปีแล้วค่ะ
ขอมอบเงินสนับสนุนแล้วก็ของเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับน้าแหนมในการประกอบอาชีพต่อไปด้วยค่ะ

สู้ๆ

เห็นราคาเมื่อสักครู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท

ส่วนช่วงนี้มีอีกหนึ่งเรื่องราวต้องติดตามใช่ไหมเรื่องราวของโรงเรียน
พิชชี่งงมากว่าทำไมคุณชนะถึงมาอยู่ตรงนี้
ทำไมไม่ไปแรกพบที่โรงเรียนที่จังหวัดเชียงใหม่
โรงเรียนชราบาล ผมไม่อ๋อ ชราบาล ชราบาลเพราะว่าต้องอายุตั้งแต่ห้าสิบปีขึ้นไป
งั้นเอาไว้รอถึงเวลาแล้วผมค่อยไปเรียนนะจองเอาไว้ก่อนแล้วกัน
เขามีแรกพบกันไปแล้วแล้วก็คึกคักไม่แพ้กับโรงเรียนปกติด้วย
คึกคักมากแม้ว่าจะอายุล่วงเลยไปถึงห้าสิบแล้ว
โรงเรียนเด็กเนี่ยนะเขาก็เปิดแล้วใช่ไหม โรงเรียนผู้ใหญ่เขาก็เปิดเทอมเหมือนกัน ค่ะ
ใช่ อันนี้ชื่อว่าโรงเรียนชลาบาลวุฒิวิทยาลัยนะ
มีนักเรียนเป็นทั้งชายและหญิงกว่า สี่ร้อย คน
ก็เป็นของเทศบาลตำบลเชิงดอยจังหวัดเชียงใหม่

วันแรกพบนี่ก็คล้ายกับปฐมนิเทศนั่นแหละ

ก็มาพบปะกันวันแรกของการเรียนนะคะ
โดยนายเฉลิมสารแปงนายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอย
ก็เล่านะคะว่าเป็นปีที่สามของเทอมที่สอง

โดยโรงเรียนแห่งนี้ก็จะต่างกับโรงเรียนอื่น
คือไม่เน้นวิชาการ จะเน้นสันทนาการ ครับ

แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ก็จะช่วยลดอาการป่วยโรคซึมเศร้า

เขาบอกว่าสุขภาพจะดีมันต้องดีจากภายใน

ใช่ไปดูกิจกรรมของ นักเรียนในโรงเรียนนี้กัน

คักสนุกสนานมีรอยยิ้มกันนะคะ
ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ค่ะก็เป็นโรงเรียนเดียวในจังหวัดเชียงใหม่
ที่นักเรียนมีอายุมากนะคะรวมกันทั้งหมด

นี่แบบเหมือนรวมของโบราณ
และต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมาก
เพราะว่าตั้งแต่ตั้งโรงเรียนมาสามปีของการเปิดการเรียนการสอน

โอ้โหคือถึงแม้ว่าจะอายุเยอะแล้วนะครับ
แต่สุขภาพดีเพราะว่ามาอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้เนี่ย
อย่างที่บอกสุขภาพดีทั้งกายและจิตใจ

ต้องครับ ซึ่งการเรียนการสอนนะคะจะมีขึ้นสัปดาห์ละหนึ่งวัน
ก็คือวันพุธจะเน้นสอนสี่เรื่องสลับกันมีตั้งแต่วิชาชีพ
เช่นการเย็บปักถักร้อยดอกไม้ประดิษฐ์ มีเรื่องสุขภาพค่ะ เช่นการกินอาหารอย่างไรให้ถูกต้อง ครับ อันนี้สำคัญ
และการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุ มีการสอนเรื่องสังคมด้วยก็แลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็ชีวิต
กับสภาพสังคมในปัจจุบัน และเรื่องของเทคโนโลยีอันนี้ก็สำคัญ สอนใช้ คอมพิวเตอร์ สอนใช้ เฟซบุ๊ก ครับผม โอ้ย รู้เรื่องนี้ด้วยเหรอเออ
เพื่อจะได้ติดต่อสื่อสารผ่านอินเตอร์เน็ตได้

ติดตามลูกหลานว่าวันนี้โพสต์อะไรบ้าง

และมีสอนเพิ่มอีกหนึ่งหลักสูตร
นั่นแหละประชาคมอาเซียน ใช่ค่ะ
ซึ่งเวลาเรียนนะคะก็เหมือนนักเรียนทั่วไปเลยค่ะ
ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงบ่ายสาม
แล้วก็จะเรียนจบกันในเดือนพฤศจิกายน

ก็จะมีการมอบปริญญาชีวิตให้กับนักเรียน
ก็เป็นความภาคภูมิใจของนักเรียนในโรงเรียนนี้
ก็เหมือนได้มาพบปะพูดคุยกันนะครับสังสรรค์แล้วก็แถมยังจะได้ความรู้แล้วก็ดีต่อสุขภาพอีกด้วย

เดี๋ยวจองไว้ก่อน ถึงเวลาเดี๋ยวค่อยไปนะ
ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ร่วมไลน์มาพูดคุยกับเรา
เห็นหลายข้อความเลยบอกว่าน้องใบตองไปไหน

ใบตองน้องใบตองคราวหน้าจะกลับมาตอนนี้ไปทัศนศึกษา
ชี่ก็เลยมารับหน้าที่แทน๑วัน

เชียร์แมนยูแน่ค่ะเป็นเด็กผีไม่เชียร์ได้อย่างไรนะสุดท้ายนะ
และนอกจากเชียร์แมนยูคุณผู้ชมครับอยู่กับไทยรัฐทีวีได้เชียร์ฟุตซอลไทยแลนด์ลีกด้วยนะครับ
ในวันนี้ก็มีแข่งขันกันในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาห้านาที
แข่งขัน เร็วหน่อยนะครับเป็นเกมของแชมป์ เก่า ชลบุรีบลูเวฟนะครับจะเจอกับใช่ค่ะ ชลบุรีบ ลูเวฟ
ส่วนช่วงนี้ตลอดข่าวหมดเวลาแล้วครับเราสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ